อยากจะไปดูเรื่องของการกินเจ
เพราะว่าช่วงนี้มันเทศกาลกินเจใช่ไหมล่ะ
แต่พาลงใต้ไปหน่อยตรงที่มันมีทะเลอย่างที่พังงาคุณผู้ชมครับ
จะพาไปดูเทศกาลกินเจที่นั่นเขาบอกว่าคึกคักไม่แพ้ที่อื่นเลยนะครับ
นี่เลย เอาคุณดูแล้วกันบรรยากาศก็โอเคอยู่นะ โอ้โห
ที่ศาลเจ้าโคกลอยจงตานงวนโซยตำบลโคกลอยอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา

ที่นั่นเขามีพิธียกเสาโกเต็งนะครับ
โดยชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยเขาเรียกกันว่าชายอิ๊ว
โอ้โหนี่ต้องแต่งขาวกันมาเลยนะ

ทั้งหมดทั้งมวลมาเพื่อความเป็นสุริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัว
เขามีความเชื่อว่าผู้ที่ได้เข้าร่วมงานพิธียกเสาโกเต็งเนี่ยนะฮะ
จะเป็นผู้ร่วมพิธีที่ถือศีลกินผักอย่างสมบูรณ์แบบนั่นเอง

มีพิธีแบบนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะไปเริ่มต้นในการถือศีลกินผักกินเจกันเลยล่ะครับคุณผู้ชม ครับต้องค่ะ
ขยับขึ้นมาหน่อยที่ชนบุรีนะครับไปที่ศาลเจ้าเง็กเซียนฮ่องเต้สัตหีบ
ชนบุรีเขามีการอัญเชิญเทพลงมาประทับร่างม้าทรงตามด้วยพิธีไหว้เทพยดาฟ้าดิน
แล้วก็อัญเชิญเทพเพื่อสะดอกเคราะห์ปัดรังควานช่วยขจัดปัดเป่าทุกร้อนรักษาโรคภัยไข้เจ็บ
แถมยังบันดาลความเจริญรุ่งเรืองในการประกอบวิชาชีพอีกด้วยนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเพื่อความเป็นสุริมงคลแก่ผู้ที่เคารพและเลื่อมใส
ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
เรื่องของการที่บอกว่ามีร่างทรงม้าทรงอะไรมาแบบนี้
ซึ่งที่สารเจ้าเง็กเซียนฮองเต้สัตหีบนะครับ
มีข่าวดีเขาเปิดโรงเจให้ประชาชนเนี่ยได้ทานกันแบบฟรี
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ากันยายนไปถึงสี่ตุลาคมนี้
ก็บางคนบอกว่าอยากกินเจ
แต่บางครั้งบางคาตังค์ในกระเป๋าเนี่ยนะสตงสตังค์เนี่ยมันไม่อำนวย
เพราะว่าช่วงนี้อาหารที่มันประกอบด้วยผักเยอะมันแพงอะน้องใบตองเนาะ
ต้องยอมรับว่าอาหารอาจจะมีราคาค่อนข้างสูงกว่าอาหารทั่วไปนิดนึง
แต่ก็เอาที่สะดวกเพราะว่าหลายที่เขาก็มีการจัดโรงเจให้รับประทานแบบนี้นะคะ
เอายังไงก็อนุโมทนาสำหรับใครหลายคนที่ตั้งใจดีก็แล้วกันเนาะ